ใช่ค่ะคุณผู้ชมยังอยู่กันที่เรื่องราวของโควิดนะคะ
มาคราวนี้ค่ะถึงคราวที่หัวอกแม่อย่างคุณนุ๊กสุธิดาเป็นกังวลจริงนะคะ
เพราะว่าเกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือคุณป้อนั่นเองอดีตสามีของคุณนุ๊กสุธิดา
ที่เธอออกอาการเป็นห่วงเป็นกังวลเพราะว่าลูกชายคนเล็กของเธอ
เพิ่งย้ายบ้านเข้าไปอยู่กับคุณพ่อได้สองเดือนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่แหละค่ะก็เลยทำให้คนเป็นแม่อย่างคุณนุ๊กสุธิดาเนี่ยกังวลใจจริงค่ะ
นุ๊กบอกกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่าน้องปาแปงอะค่ะ
ย้ายไปอยู่กับคุณพ่อเขาเมื่อช่วงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง
และเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาค่ะคุณพ่อของน้องป่าแปงหรือว่าคุณป้อบุญสิทธิ์นี่นะคะ
ติดโควิดค่ะต้องเข้ารักษาตัวส่วนน้องปาแปงเองตอนนี้ก็ไปตรวจหาเชื้อรอบแรกพร้อมกับคุณพ่อนะคะ
ผลออกมาน้องปาแปงเนี่ยไม่พบเชื้อโควิดนะคะแต่ว่าตอนนี้ต้องกักตัวอยู่คนเดียวที่คอนโดค่ะ
แล้วก็รอตรวจซ้ำรอบสองซึ่งอาจจะต้องรอคุณพ่อออกจากโรงพยาบาลแล้วก็พาไปตรวจ
แน่นอนว่าหัวอกของคนเป็นแม่เนี่ยเกิดทั้งความกังวลใจแล้วก็เป็นห่วงลูกนะคะว่ารอบสองเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างในการตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็หวังว่าลูกจะห่วงลูกจะเป็นยังไงเพราะว่าอยู่ในคอนโดคนเดียวด้วยนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณนุ๊กกันหน่อยค่ะ
การที่น้องจะไปตรวจครั้งที่สองเนี่ยค่ะ คุณพ่อเขาบอกว่าเดี๋ยวรอคุณพ่อเขาออกจากโรงพยาบาลก่อน
เหมือนระหว่างนี้ น้องไม่ได้ตรวจอะค่ะจะจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็แอบกังวลนิดนึง
แต่เราก็รู้สึกว่าพยายามจะให้ทั้งคุณพ่อเขาเป็นคนตัดสินใจบ้าง
ก็หวังว่ากักตัวเองเขาเรียบร้อยสุขภาพแข็งแรงนะคะขอให้ไม่ติดโควิดนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราขอปรับเปลี่ยน